ส่วนกรณีนี้ค่ะเป็นข่าวดีได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะ
หลังจากที่ทีมข่าวของเราได้มีการนำเสนอไป
ที่คุณแม่กับลูกสาววัยสี่ขวบติดโควิด๑๙
แล้วก็ติดจากสามีก็เลยต้องออกมากักตัวเองอยู่ในรถ
เพราะว่าไม่อยากให้คนในบ้านต้องติดไปด้วย
เพราะว่ากลัวคนในบ้านอีกสามคนจะติดเชื้อ

ใช่ค่ะแต่เนี่ยสองคนเนี่ยค่ะแม่กับลูก
รออยู่ในรถซอยสุขุมวิทยเจ็ดสิบเอ็ด
แล้วอยู่ในรถฝนตกตกแล้วป่วยอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้นะคะมีข่าวดี
บอกว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะ
เมื่อคืนพอมีการนำเสนอข่าวไปตอนสี่ทุ่ม
ก็มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคม

พาเธอกับลูกไปจุดพักพิงในเขตคลองเตย

เช้าวันนี้กู้ภัยนำรถมารับ

แรกรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอาคารกีฬานิมิบุตร

ตอนนี้อาการอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะคะ

ตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยฝากขอบคุณทุกคนที่ให้การช่วยเหลือค่ะ
วันนี้เราได้ทีมจากนิมิบุตรนะครับ

ไปส่งที่วัดสะพานเป็นที่พักพิงชั่วคราวนะครับ
แล้วพรุ่งนี้จะส่งไปที่รักษาอีกทีนะครับ
ขอขอบคุณ วัยรุ่นนิมิบุตร
และขอบคุณพี่สันศรีนครินและหลวงพ่อนะครับที่รับเคสนะครับ

ขอให้ น้องๆ ขอให้น้องและ มันดาหายป่วยเร็วครับ
ไอ้ตัวเล็กลูก สู้ๆเดี๋ยวก็หาย
ไม่

ขนมด้วย

คุณไทยรัฐมากจริงค่ะ
นี่นะคะก็เลยฝากขอบคุณทีมข่าวแล้ว

นอนอยู่ในรถกระบะตามภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

อาการก็คือกลางมีไข้ไอจามแน่นหน้าอก